ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ถ้าเมื่อไรไปดู

พี่อย่าลืมชวนหนู

หนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้า
และไปซื้อขนตาเอามาใส่ให้สวย

อย่าลืมให้หนูไปด้วย

หนึ่งล้านบาท
นะครับ ร้องไปแล้ว

กี้เป็นไง พี่พี่

สู้สู้แม่สู้สู้แม่ ขอบคุณค่ะ

ค่ะ

แล้วหนึ่งเปราะเปราะหนึ่งในหัว
ใจของเรา หลังจาก
คำเฉลยถ้าคุณป่า
ประกาศขึ้นมาว่าร้องผิด จะเกิด

นักสู้ ตัดสินใจ

ความรักของคุณพัชรีที่มีต่อลูกสาวน้องตาน

ลูกเขาเป็นสมบัติของเราเรารักเขายังไงก็รักจนวันตาย
เราให้ น้องตานนะครับขึ้นมา บนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
มาฟังคำตัดสินไปพร้อมกับแม่นะครับ
ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งมีมูลค่ามากมายไม่ได้หากันได้ง่าย
และล้านหนึ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับเราตรงนี้
คุณแม่นี่ทำตามที่ตานบอกนะคุณแม่สู้แล้วนะ
ถ้าเกิดว่าได้ล้านหนึ่งเนี่ย

และตอนนี้ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของนักสู้ชีวิตของเรา

เนื้อเพลงที่เธอร้องไปเมื่อสักครู่นี้
ถ้าถูกต้องทั้งหมดไม่ผิดเลย

จะเป็นคนที่สองที่คว้าเงินหนึ่งล้านบาท
จากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
แล้วก็มาถึงเพลงที่สิบ
เพลงนี้มีมูลค่า หนึ่งล้านบาท
คุณพัชรี นักสู้ชีวิตของเรา
ร้อง ได้ หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

มูลค่า หนึ่งล้านบาท

คุณ ร้อง

ร้องได้
ขอบคุณครับ ได้กลับบ้านแล้ว
จะกลับบ้าน
ได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว
ร้องได้
ขอบคุณมาก
ได้ล้านแล้วจ้า

คุณพัชรีร้องได้ในเพลงที่สิบ
รับแล้วหนึ่งล้านบาท

นะครับ ทำหนึ่งล้านสำเร็จ
เป็นเงินทุนสู้ชีวิตสูงสุดที่เราตั้งเอาไว้มอบให้กับนักสู้
วิตทุกคน ตอนที่ได้ยินคุณป่านุ่มประกาศว่าร้องได้

ดีใจที่สุดในโลก

บอกไม่ถูกไม่เคยได้ดีใจขนาดนี้

รู้แต่ว่าดีใจดีใจที่สุดในโลก

ทางเราดีใจมากทางไทยรัฐดีใจมาก

พี่ทำได้พี่ทำได้พี่ทำได้พี่
ทำได้ล้านหนึ่งเป็นของพี่ค่ะพี่ทำได้
พัชรี

ตอนนี้คุณแม่ทำสำเร็จ

คุณแม่ได้หนึ่งล้านบาท
ตานอยากจะบอกกับแม่ว่าไงมั่ง
แม่ สู้ต่อไป
แล้วแม่เก่ง

แม่จะได้กลับมาอยู่กับตาน

เพราะไม่มีหนี้ก็ไม่ต้องไปทำที่กรุงเทพ

ให้ตานได้ใช้ชีวิตได้ไปเที่ยวบ้าง
แม่เก่งมากเลยนะรู้ไหม

รายการของเราก็ยินดีเสมอค่ะ
ที่จะให้คุณมาคว้าโอกาสนั้นไว้ค่ะ

นักสู้ชีวิตทุกท่านค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ

ที่มาแล้วก็สู้ยิบตาจริงค่ะ
เพื่อครอบครัวของเขาเพื่อลูกสาวของเขาค่ะ

เร็จร้องครบสิบแล้วก็หยิบไปแล้วหนึ่งล้านบาท
ขอบคุณมากๆจริงๆที่ทำได้ชื่นใจที่สุดเลยค่ะ ก็เป็นตัวอย่าง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสู้ชีวิตทุกๆท่านนะ
คุณผู้ชมล่ะครับ รีบสมัครกันเข้า
แต่ความตื้นตันมีแต่ความยินดีไปกับคุณพัชรีนะครับ เราก็พร้อมสำหรับนักสู้ชีวิตคนใหม่

บ้านไปอยู่กับลูกสงสาร
ลูก ทุกวันนี้ลูกเหงา คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขานั่นแหละ
เป้าหมายของเรากลับไปอยู่กับลูกให้ได้ได้เร็วที่สุด
ร้องได้ครับ
มันก็ต้องมีสักวันเราคิดดีทำดี ผลดีก็ต้องส่งถึงเราบ้าง

มูลค่าหนึ่งล้านบาท
ก็เพราะว่าคุณร้องได้ คุณร้องได้
ขอบคุณค่ะ
ร้องจาน

นี่ได้กลับบ้าน

ดีใจ

เฮ้ย

เนี้ย ไม่เคยได้ดีใจขนาดเนี้ย

เลย
ชีวิต

ในวัยหกสิบสองปีที่ไร้ต้นทุน
สิ้นปีนี้เขาก็จะปลดเราออกจากงานแล้วครับ

ออกจากงานแล้วก็อยากขุดสระเลี้ยงปลา
กับคู่ชีวิตที่มีโรคร้ายคุกคาม
ผมรักผู้หญิงคนนี้มาสี่สิบปีแล้วครับ
ทุกวันนี้เขามาเป็นทั้งโรคเบาหวาน
โรคความดันโรคมือชา